ดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมเรื่องของนางสาวหมิว ลูกจ้างนะคะที่โดนนายจ้างทำร้ายร่างกาย แล้วก็อย่างเมื่อวานมีการพูดคุยกันนะคะ อย่างที่นายจ้างอ้างว่าเธอเนี่ยเสพยาหรือว่ามีปัญหาทางจิต แล้วทางคุณเอกภพหรือว่าทางตำรวจเองเนี่ยก็บอกว่าต้องไปตรวจนะคะเพื่อที่จะได้ทำความจริงให้ปรากฏ เธอก็ยังเดินหน้าสู้ต่ครับครับ อ
วันนี้คุณเอกภพเองเนี่ยนะคะพาเพื่อที่จะไปตรวจหาสารเสพติดนะคะ นายเอกภพเนี่ยนะคะพานางสาวหมิวไปที่กระทรวงสาธารณสุขไปตรวจสุขภาพจิตและตรวจร่างกาย
โดยทางผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าการตรวจถ้าหากเป็นคดีความตามหลัก
ตำรวจต้องส่งมาพร้อมการตั้งข้อสงสัย
และจะตรวจอะไรบ้างทางกระทรวงก็พร้อมจะทำตามขั้นตอนนะคะ
จากนั้นก็พานางสาวหมิวไปสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ศูนย์ราชการที่นนทบุรีขอตรวจสารเสพติดผ่านทางเส้นผม
อันนี้ก็เพื่อพิสูจน์ที่นายจ้างบอกว่านางสาวหมิวใช้ยาเสพติด
ซึ่งเรื่องนี้ทางรองภูมิในการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์บอกว่า
การพิสูจน์เรื่องยาเสพติดผ่านการตรวจเส้นผมนะคะ
ก็ได้มีการหารือกับนักวิทยาศาสตร์จิตแพทย์
เบื้องต้นเขาจะตรวจหาสารเสพติดก่อน
เพื่อขยายเชื่อมโยงว่าผู้เสียหายมีพฤติการเสพยาจนทำร้ายตัวเองหรือเปล่า
จิตแพทย์จะพิสูจน์ว่าเกิดจากความเครียด
จนเป็นสาเหตุให้ทำร้ายตัวเองหรือไม่
หรือว่ามีคนมาทำร้ายซึ่งก็จะเป็นแบบทดสอบมาตรฐานนะคะ
การตรวจหาสารเสพติดในเส้นผมเนี่ยเขาก็จะตรวจหาสารเสพติดได้ ยี่สิบแปด ชนิด
ยากล่อมประสาทวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท
ผมเนี่ยยี่สิบเซนตรวจย้อนหลังได้ถึงหนึ่งปีครึ่งค่ะคุณกาย
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะให้ผลการตรวจสอบออกมาได้ในลำดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ
สักประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันก็จะทราบแล้วนะคะ

ส่วนผลการตรวจสุขภาพจิตก็ต้องดูตารางการปฏิบัติงานของแพทย์
แต่ยืนยันว่าจะเร่งรัดเพื่อที่จะได้ทราบกันว่าความจริงคืออะไรนะคะ
ขณะที่ทางผู้เสียหายที่ได้แจ้งความที่สถานีตำรวจไว้
ตำรวจเขาก็ส่งตรวจสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลตำรวจ
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์จะไม่ตรวจซ้ำกัน

นักจิตวิทยาก็จะรับหน้าที่ก็จะไม่ซ้ำกับตำรวจ
แยกกันตรวจจะได้ข้อสรุปอย่างครบทุกมิติค่ะ เราจะตรวจยาเสพติดในเส้นผมเพื่อพิสูจน์ความจริงว่าเขาเสพยาจนทำร้ายตัวเองหรือว่าใช่หรือไม่อย่างแรกอย่างที่สองคือ พิสูจน์ว่า เกี่ยวกับเรื่องนักจิตวิทยา
จะมาทดสอบนะครับว่าการที่ความตึงเครียดของเขาเนี่ย มีแบบสอบถามว่าเป็นความตึงเครียดที่ทำร้ายตัวเองหรือว่า มีคนมาทำร้ายเขา มันจะเป็นสองสิ่งที่จะบ่งบอกได้ว่า
ใครความจริงคืออะไรเราจะค้นหาความจริงเรื่องนี้นะครับ
แล้วมันก็มีอีกประเด็นนึงที่น่าสนใจนะคุณผู้ชม
คือในเอกพบบอกว่าเดี๋ยวจะประสานพนักงานสอบสวน
จะเอาตัวพยานของนายจ้างมาตรวจด้วย
เพื่อจะได้เกิดความเป็นธรรมแผลตามร่างกายเนี่ย
คือทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เขามีเครื่องมือมีอุปกรณ์
ที่มันตรวจได้ลึกถึงขั้นว่า
คนคนนี้ทำร้ายตัวเองหรือว่าคนอื่นทำร้าย
มันสามารถแบบอธิบายได้แบบนั้นเลย
วิทยาศาสตร์ก็จะให้คำตอบตรงนี้ได้นะคะ
ถ้าหากผลตรวจผู้เสียหายมีสารเสพติด
อันนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยเหมือนกันนะคะ วันนี้ผมเนี่ยนะคนกลางที่น้องมาร้องขอความช่วยเหลือ แล้วก็ทางนายจ้างน้องก็พูดมุมหนึ่งนายจ้างก็พูดมุมหนึ่งซึ่งทั้งสองฝั่งไม่ตรงกันนะครับ ก็คือคนเนี่ยโกหกได้ครับ แต่วิทยาศาสตร์โกหกไม่ได้ ผมว่าไม่นานหรอกครับ
ขอบคุณทางนายจ้างที่ได้ให้ข้อมูลมานะครับ ทุกอย่างที่ข้อมูลที่นายจ้างเปิดมาเนี่ยเราก็ต้องเอ่อทำความจริงให้ได้ ผลการตรวจสุขภาพจิตผลการตรวจหาสารเสพติด

ก็คงจะทำให้เห็นภาพของคดีที่เกิดขึ้น
ชัดเจนขึ้นว่าใครโกหกนะคะ
อย่างคือน้องหมิวเนี่ยมั่นใจว่าตัวเองไม่เคยใช้สารเสพติด
แล้วก็ถูกทำร้ายทารุณกรรมจริงแล้ว

เราไปฟังเสียงของน้องหมิวกันหน่อยค่ะ

ในการที่ว่าเราสามารถต่อสู้เขาได้
เพราะว่าเราในบ้านหลักฐานของเรา
มันก็ไม่สามารถที่จะสู้เขาได้ค่ะ
เพราะเขาเป็นคนที่ก็มีอิทธิพลอยู่

เรื่องจริงค่ะไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด

ยังไม่เคยใช้ยานอนหลับหรือยากล่อมประสาท
อันนี้สอนด้วยความเคารพนะคะ
ที่ผ่านมาเคยมีประวัติการเข้าพบจิตแพทย์บ้างไหมคะ

เพราะเขาคุยกับน้องชายผมผมไม่รู้เรื่องด้วยไง

ใช่มีคนผู้หวังดีเขาช่วยเหลือ

ไม่ตอนนั้นเขาย่ำแย่มาก

พ่อบอกว่าที่ผ่านมาน้องหมิวเองไม่ได้เล่าอะไรให้ฟัง
โทรไปหาทางนั้นเขาก็ไม่ได้บอกว่าโทรมา

ก็เพิ่งจะได้เห็นลูกนี่แหละค่ะ ครับ